ซึ่งเรามีแชมป์โลกตอนนี้เหลือน้อยมากนะครับ
หลักก็คือเหลือเส้นหนึ่งจากทางวันเฮง
ล่าสุดเนี่ยเรากำลังจะทำฟอร์มให้ทางเอกตะวัน
ของทางเกียรติกีรินแล้วก็ถ่ายทอดทางไทยรัฐ
ด้วยความถี่ที่สูงมากในช่วงหลังเพราะว่าต้องการทำอันดับจะไปชิงแชมป์โลกให้ได้นะครับ
เอาแชมป์โลกกลับมาเพราะว่าเส้นนี้เป็นของอำนาจเกษตรพัฒนานะครับ
วิธีการสร้างเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณเอกชุมพรครับ
จากนี้เนี่ยขอชกแต่อันดับอีก สองสาม ไฟล์ก็น่าจะเพียงพอต่อโอกาสที่จะชิงแชมป์ว่างรองอันดับหนึ่ง
ครับเราก็ต้องพยายามตอนนี้เราตอนนี้เอกตะวันนะครับอยู่ในอันดับ ที่เก้านะครับ
ไฟต์นี้ผ่านไปเนี่ยเราคงจะขยับให้สูงขึ้นอาจจะเป็นอันดับที่เจ็ดที่แปดนะครับ
เพื่อที่จะหารองแชมป์โลกอันดับหนึ่งที่ว่างอยู่ นะครับ
ซึ่งก็คือเราก็ต้องผลักดันให้เอกตะวันขึ้นอันดับโลกให้สูงขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับ
แล้วก็ชกเพื่อจะเป็นรองแชมป์โลกอันดับสูงให้ได้นะครับ
น่าจะภายในปีหน้านะครับเอกตะวันคงจะได้ชิงแชมป์โลกไฟล์บังคับ
เพื่อทวงเข็มขัดเส้นนี้กลับมาสู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
ต่อจากพิชิตสิทธิ์บางพระจันทร์แล้วก็อำนาจเกษตรพัฒนา
แต่ก่อนอื่นวันนี้ต้องป้องกันแชมป์เอเชียครั้งที่สาม
แฟนเองก็ร่วมกันเชียร์ว่าที่แชมป์โลกคนต่อไป
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้นะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ในศึกกำปั้นสถานโลกคืนผืนป่าให้แผ่นดิน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ